ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสงสารมาก
สำหรับเด็กชายอายุสองขวบคนหนึ่งเป็นเด็กชายชาวต่างชาติ ค่ะ
เขามาเที่ยวเมืองไทยกับพ่อและแม่ ปรากฏว่าพ่อกับแม่มีปัญหากัน อืม
ผู้เป็นพ่อ ก็เลยเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าประชดภรรยาบันดาลโทษะอะไรก็แล้วแต่
จับลูกมัดกับรถเข็นเข็นลงทิ้งทะเลไปเลย โอ้ย
แล้วลูกเสียชีวิตนะคะเจอเป็นศพลอยมาอยู่ติดกับรถเข็นอะใช่
ผูกติดเอาไว้แบบนั้นอะ แล้วบอกว่าตอนที่เข็นลูกไปเนี่ย
ก็คือใช้จังหวะตอนที่ลูกหลับ คือหนึ่งล่ะเด็กเนี่ยต้องมาตายโดยที่
ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยหรอกแต่ฝ่ายพ่อเนี่ยบอกมีปัญหากับภรรยาเนี่ย
กับแม่ของเด็กเนี่ยแล้วมาใช้วิธีอย่างนี้เนี่ย
กำลังจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะ จับได้แล้วเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มจากเมื่อเย็นวานนี้ครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุว่า
พบศพเด็กคนหนึ่งถูกรัดติดอยู่กับรถเข็นนะฮะ
ไปเจอศพเด็กพร้อมกับรถเข็นรัดติดกันอยู่
เป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสองถึงสามขวบ
น่าจะเป็นชาวเอเชียหรือใกล้เคียงนะครับ
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่า
สภาพศพนั้นน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งถึงสองวัน
เพราะว่าได้ลอยขึ้นมาที่บริเวณท่าเรือแหลมบารีไฮนะครับ
เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเด็กผู้ชายคนนี้อายุประมาณสองขวบ
และตรงกับเรื่องการแจ้งเด็กหายเอาไว้
มีชาวต่างชาติที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่ของเด็กมาแจ้งเด็กหายเอาไว้นะครับ
ชื่อว่านายวาเอลนาบิลซาวมานซูเรกัส เป็นชาวจอแดนครับ
ตมสุวรรณภูมิสามารถควบคุมเอาไว้ได้
หลังจากพบว่าผู้ชายคนนี้ตอนที่กำลังจะเดินทางออกนอกประเทศเนี่ย
มีอาการซึมผิดปกติน่าสงสัยก็เลยนำตัวมาสอบสวน
ก่อนจะยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าลูกชายตัวเอง
สาเหตุเนี่ยบอกว่าเครียด แค้นภรรยาชาวจอแดนด้วยกัน
ที่ไม่สนใจปล่อยให้ตัวเองเนี่ยต้องเลี้ยงลูก
เด็กชายวัยสองขวบคนนี้ที่ชื่อเด็กชายโอมานเนี่ย
ปล่อยให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียว พอไปคุยกับเมีย
เมียก็ไม่พอใจโต้เถียงกันทะเลาะกัน
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจ
พาลูกชายนั่งรถเข็นตอนกลางคืน
ไปที่สะพานท่าเทียบเรือแหลมบริหาย
ขาทั้งสองข้างของลูกติดอยู่กับรถเข็น

ทำลงคอได้ยังไงอะ นี่ฮะ

โดยบอกว่าที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย
ความจริงแล้วเขาก็ไม่อยากมานะ แล้วเขาก็ไม่อยากมีลูกด้วย
แต่เขาก็ต้องมาเพราะว่าภรรยาให้มา คือมันโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับเด็กคนหนึ่ง
นะ โดยผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าหลังจากที่เขาเข็นรถเข็นที่จับลูกมัดติดไว้
ลงทะเลทิ้งทะเลไปแล้วตรงสะพานท่าเทียบเรือแหลมบริหายเนี่ย ก็กลับมาที่ห้องพักที่พัทยา
แล้วก็เครียดมาก จนกระทั่งภรรยาเนี่ยตามหาลูก แต่ไม่เจอลูก อืม
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเข็นลูกทิ้งทะเลไปแล้วไงตัวเองก็เลยหนีเลยฮะ
รีบเดินทางจะกลับไปที่จอแดนสุดท้ายถูกจับกลุ่มได้เมื่อตีสามคืนที่ผ่านมาครับ
ไม่อยากมีลูกบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นเหตุผลของ ผู้ต้องหานะครับนะแต่ว่าความผิดอาญาได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับ พ่อเนี่ยได้เอาลูกออกไปตั้งแต่วันที่แปดนะครับแล้วก็กลับมาบอกภรรยา
กว่าแล้วนะครับนะว่าเป็นคนที่ฆ่าลูกตัวเองนะครับโดย
เมียถามก็ตอบไม่ได้ก็บอกเอาฝากกับคนไทยเอาไว้ไว้ใจได้

กับภรรยาแล้วก็ลูกชายที่เสียชีวิต
เดินทางมาเที่ยวที่พัทยาที่ประเทศไทย
เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมนะฮะ

ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางเรื่องปัญหาครอบครัว
ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีกันด้วย
กระทั่งช่วงค่ำวันที่แปดมีนาคมนายวาเอลก็พาลูกชาย
นั่งรถเข็นไปรัดเข็มขัดแล้วก็มัดลูกติดกับรถเข็นนะครับ
พาออกไปนอกห้องพักไปถึงท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮ
ไปเข็นมาจนลูกชายหลับแล้วก็ผลักตกลงทะเล
ภรรยาเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลย
มีนาคมภรรยาไปแจ้งความที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิว่าลูกชายหายตัวไป
แล้วสิบเอ็ดมีนาคมเมื่อวานนี้ครับตอนเย็นนะฮะ
ชาวบ้านก็ไปพบศพเด็กคนหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟัง
ส่วนภรรยานะครับของผู้ต้องหาซึ่งเป็นแม่ของเด็ก
หลังจากรู้ว่าลูกเนี่ยถูกสามีผลักตกทะเลจนตายเนี่ย
คือตอนนี้ช็อกช็อกอย่างรุนแรงช็อกหนักมาก
เพราะรับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
ตอนนี้ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรีนะฮะค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับนายวาเอลผู้ต้องหานะครับ
ก็จะดำเนินคดีนี่แหละนะ
แล้วที่เหลือพอเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ต้องผลักดันกลับประเทศกันต่อไป
ไม่อยากจะฟังคำแก้ตัวชี้แจงของคนก่อเหตุเลย
ไม่อยากมีลูกบ้างน้อยใจภรรยาบ้างมันไม่ใช่

เหตุการณ์มันโหดเยี่ยมเกินไปอะค่ะ